ดังนั้นสอบถามจากคุณคุปตนันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันซะหน่อย

ตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนอย่างเดียวเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญตกมาหลายวันแล้วนะครับ

จะทำให้ระดับน้ำบางจุดบางพื้นที่เนี่ย

อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมานะครับ

อย่าง ที่ได้คาดการไว้นะครับว่าเรามีโอกาสที่จะได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ภาคอีสานเนี่ยจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆแล้ว แต่ว่ามีอยู่หนึ่งปัจจัยครับที่ตอนนี้น่าจับตามองก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศครับอากาศเย็น แล้วนะฮะ
หนึ่งแถวฟิลิปปินส์หย่อมนี้มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุ

กลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวมา

ยังคงมีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

ขณะนี้เองครับปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ

ขณะนี้เลื่อนมาอยู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้วนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเคลื่อนที่ตามแนวร่องฝนแบบนี้ลงสู่อ่าวเบงกอตามลำดับนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะค่อยลดลงครับ
ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงยังคงแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ
เริ่มพัดเข้ามาบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนามแล้ว
แต่ว่าการพัดเข้ามาครั้งนี้ยังมาเจอมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนอยู่นะครับ

เฝ้าติดตามสถานการณ์การเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ก่อตัวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
อมนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีการพัฒนาความเร็วลม
แล้วก็เคลื่อนตัวไปบริเวณทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนืออย่างต่อเนื่อง
โดยหลังจากนี้คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง จะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุได้
พอเคลื่อนมาถึงบริเวณทางตอนบนของอ่าวตังเกียเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่ามีการดูดเอาอากาศเย็นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อากาศเย็นที่แผลลงมาก็จะสลายพายุให้หายไป
สิ่งที่เราจะได้เจอแทนแทนที่จะได้เจอฝนจากพายุ
เราก็จะได้เจอลมหนาวที่พายุลูกนี้มีการแผ่เข้ามา
ดูดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเรานะครับและ
นี่แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่น่าจับตามอง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่
อากาศก็จะเย็นลงทีนี้เนี่ยนะครับเวลาทางกรมอุตุนิ
นะครับก็พิจารณาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ถ้า
หากอ่อนกำลังแล้วก็หมดอิทธิพลหมดบทบาทต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยแล้ว
และมีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ก็จะประกาศให้เมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งในปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่๓

ดังนั้นตอนนี้ใครที่อยู่บริเวณจุดที่ต้องเจอกับอากาศเย็นหน่อย
อาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือหน่อยนะครับ
เพราะว่าปีนี้มีการคาดการณ์ว่าความหนาวเย็นที่เราจะได้สัมผัส
จะหนาวเย็นกว่าปีก่อนหน้านี้นะครับ
ดังนั้นในช่วงนี้ทั้งฝนตกทั้งอากาศที่ค่อนข้างที่จะมีการลดต่ำลงในหลายพื้นที่
เฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยในระยะนี้ที่สำคัญ
เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเราครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับสภาพอากาศแต่ละเมืองใหญ่บนโลกตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ